พรุ่งนี้ประเด็นสำคัญทางการเมือง
คือการที่สารรัฐธรรมนูลค่ะ
จะอ่านคำวินิจฉัยการยุบพักไทยรักษาชาติ
เริ่มอ่านในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาช่วงบ่าย
แต่ว่าวันนี้เริ่มมีการเตรียมความพร้อมของสถานที่
และการรักษาความปลอดภัยแล้วนะคะ
สำหรับการอ่านเนี่ยอ่านคำวินิจฉัยสารสงวนสิทธิ์นะคะ
สำหรับการเข้าฟังคำวินิจฉัยในห้องพิจารณา
แต่ว่าเตรียมการถ่ายทอดสัญญาณ
จากห้องพิจารณามาที่จอโทรทัศน์วงจรปิด

ไว้ที่ลานกิจกรรมของศูนย์ราชการอาคารเอค่ะ
ส่วนเรื่องของการเตรียมความพร้อมการรักษาความปลอดภัย
เตรียมกำลังตำรวจนครบานไว้หกกองร้อย
รวมถึงหน่วยเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิด
พร้อมสุนัขตำรวจที่จะเข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อย
ตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
เบื้องต้นประกาศปิดลานจอดรถบริเวณด้านหน้า
รวมถึงปิดประตูหน้าสำนักงานสารรัฐธรรมนูล
โดยให้เจ้าหน้าที่สามารถเดินทางเข้าสำนักงานศาลได้ประตูเดียวนะคะ
คือประตูฝั่งลานกิจกรรม
ส่วนบุคคลภายนอกจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่สารรัฐธรรมนูลเด็ดขาดค่ะ
นายอนุรักษ์เจนตะวนิษฐ์แก่นำกลุ่มประชาชนอยากเลือกตั้ง
ระบุแบบนี้บอกว่าวันพรุ่งนี้กลุ่มประชาชนอยากเลือกตั้งประมาณ สามสิบ คน

แล้วก็จะเดินทางมาร่วมรับฟังคำวินิจฉัยด้วย
โดยจะรวมกลุ่มกันพรุ่งนี้จะใส่เสื้อสีเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่ม
แต่ว่าจะไม่มีการถือป้ายข้อความใด
ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการกระทำสุ่มเสี่ยง
ที่จะไปละเมิดอำนาจศาล
นี่คือบรรยากาศและทางไทยรัฐทีวี
เตรียมทีมข่าวเราไปเกาะติดที่สารรัฐธรรมนูล
พรุ่งนี้คุณผู้ชมติดตามได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเลยนะคะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของการลงเวทีปราศัยช่วยพักพลังประชารัฐ
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
คาดการณ์ว่าเวทีแรกที่จะได้ยินเสียง
ที่จะได้เห็นหน้าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักพักนี้
ก็คือสิบมีนาคมนี้ที่นครราชศรีมาเมืองโคราช
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้เริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วสรุปว่าจะไปหรือเปล่า
เพราะ ทีมข่าวไปถามไปพูดคุยในช่วงของการทำงานของนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีก็ถามเรื่องเกี่ยวกับเวทีที่จะขึ้นปราศัย
สรุปนายกรัฐมนตรีออกมาพูดบอกว่าไม่ได้ช่วยหาเสียงกับใคร
พูดแค่นี้เลยแล้วระบุว่ายังทำงานอยู่เหมือนเดิม
แล้วก็ทำสัญลักษณ์ I love you ตามปกติที่ท่านชอบทำนะ
แล้วก็เป็นภาพนี้เดินขึ้นไปทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าทันทีนะคะ
และจากเรื่องนี้นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐบอกว่า
จะไปร่วมเวทีปราศัยหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์
ส่วนพลังประชารัฐเองจะเดินหน้าหาเสียงต่อไปนะคะ
เชื่อว่าเรื่องนี้ไม่กระทบขวัญกำลังใจผู้สมัคร
และยังมีแนวทางอื่นที่จะเชิญพลเอกประยุทธ์มาช่วยหาเสียง

แต่จะเป็นรูปแบบไหนต้องมีการหารือกันต่อไปในอนาคตนะคะ
คนรอฟังก็อาจจะผิดหวังเล็กน้อยถ้าเลื่อนจริงๆนะคะ